จะชวนไปชิมแกงปูใบชะคราม
ที่ร้านสวนพร้าวบ้านพอด

กลางสวนมะพร้าวแบบนี้เลยจ้า

ร้านสวนพร้าวบ้านพอดนะคะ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

นอกจากบรรยากาศที่แบบว่าริมทะเลสวนมะพร้าวชมพระอาทิตย์ตกบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่หาดถูกกัดเซาะแล้วต่อมาเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยช่วยทำเขื่อนหินกั้นคลื่นให้ก็เลยปลูกต้นมะพร้าวพืชที่ทนต่อสภาพดินทะเลแบบนี้นะคะคุณสมภพเอ่อสมภาพแก้วเพชรอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็น
ใช่ไหมคนรู้จักกันเยอะอยากจะทำเป็นแบบว่าที่เอาไว้รองรับเพื่อนญาติด้วยเวลามาเที่ยวสุดท้ายก็พัฒนากลายมาเป็นร้านอาหารในสวนมะพร้าวแบบนี้เฉยเลยใช่ค่ะแล้วแบบบรรยากาศดีมากจริงไม่ใช่แค่บรรยากาศดีอย่างเดียวนะเขาอยากจะชวนชิมแกงปูใบชะครามโอ้โหดูปูเขาดิสดมากวัตถุดิบก็
มีนี่ปูบูดำไข่แล้วก็ใบชะครามที่เป็นพืชริมชายฝั่งทะเลนะอันนี้เป็นวัตถุดิบสำคัญเนี่ยชะครามแบบนี้นะคะเข้าครัวปรุงรสกันหน่อยตั้งกะทิบนไฟแรงนิดนึงใส่เครื่องแกงนะคะคนคนคน
จนเครื่องแกงละลายแล้วก็ใส่ปูไข่ลงไป
แล้วก็ใส่ใบชะครามรอจนสุกเท่านี้เอง
ง่ายจริงแต่ว่าไปซื้อกินดีกว่าอร่อยกว่าเยอะ
คือเขาบอกเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของร้านสวนพร้าวบ้านทอดของเขา
จะบอกแบบนี้หลายคนคิดจะลองเอาไอ้ใบชะครามเนี่ยมาทำเอง

ใช่ค่ะแล้วก็แบบเนี่ยมันไม่ได้หา ทานได้ ง่าย นะคุณ อ๋อ ชิ้นที่กิน ง่าย
แล้วคุณดูนะปูเขาเป็นปูไข่เลยนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับแฟนรายการตลอดข่าวของเรา
มีส่วนลดมาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แค่ไปถึงแล้วแจ้งทางร้านว่า
ดูมาจากรายการตลอดข่าวช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองเนี่ยค่ะ
รับไปเลยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันนี้ สิบแปด สิงหาคมนี้เท่านั้น

แล้วคนไปเที่ยวสุราชเยอะรวมไปถึงชาวสุราช
ถ้ายังไม่เคยไปลองทานร้านนี้แล้วดูเราอยู่

วันนี้วันเดียวนะ จะไป วางแผนกับแม่ผมไว้แล้ว
ปลายปีนี้ จะไปเกาะหมุย อืม

อย่าลืมแวะร้านนี้ ค่ะ มีโอกาส
ลองดูเดี๋ยวจะ ไปกินให้หมดสวนเลยมะพร้าว เออ โอ้โห